คุณผู้ชมฮะมาดูหัวขโมยรายนี้ที่ย่องเข้าบ้านคนอื่น
เพื่อจะไปขโมยของนะครับแต่ผมเชื่อว่าหัวขโมยรายนี้นะ
ไม่ได้วางแผนไม่ได้เตรียมตัวมาเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
ถ้าเตรียมตัวมาต้องมีความพร้อมในทุกด้านนะ
แต่หัวขโมยรายนี้ขณะย่องเข้าบ้านคนอื่น ปวด ปวดอึ
ขออภัยคุณผู้ชมแบบนี้ปวดอึ อยู่ก็ปวดขึ้นมาฮะ
หาห้องน้ำคงไม่เจอก็เลยขับถ่ายกลางบ้านเลยคุณ
วิธีการขับถ่ายของเขาเนี่ยเขาเอาถุงมารอง
แล้วก็ขับถ่ายเสร็จมัดปากถุงเตรียมเอาไปทิ้ง
แต่ว่าสิ่งที่ใช้ของจากบ้านหลังนี้ก็คือกระดาษเปียก

รักสะอาดนิดนึง โอ้โหเนี่ยฮะภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะเห็นว่าหัวขโมยเป็นชายสวมเสื้อยืด
กางเกงขาสั้นและสวมหน้ากากอนามัยเดินวนเวียนอยู่ข้างบ้าน
เข้ามาในบ้านและจังหวะนี้เป็นจังหวะไฮไลท์คุณ
คือเขาคงปวดหนักมากแล้วแล้วไม่รู้จะไปออกที่ไหน
ก็เลยต้องออกกลางบ้านแบบนี้กล้องวงจรปิด
จับภาพน่าเกลียดน่าเกลียดแบบนี้เอาไว้ได้คุณ
เขาเอาถุงก๊อบแก๊ปรอง รองสิ่งที่เขาขับด่ายออกมา ค่ะ
แล้วก็มัดปากถุงแล้วเอาไปทิ้งข้างนอก
จากนั้นก็ออกจากบ้านทันทีโดยไม่ได้ทรัพย์สินอะไรไปนะครับ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งนำคลิปนี้มาโพสต์
เพื่อให้ตามหาเบาะแสหัวขโมยในคลิป
โดยระบุว่าเกิดขึ้นช่วงตีหนึ่งที่หมู่บ้านพัดศรสามอำเภอคลองหลวง
จังหวัดปฐุมธานียังดียังดีที่มันเก็บแล้วเอาไปทิ้งข้างนอก
ทีมข่าวได้ลงพื้นที่ไปพูดคุยกับเจ้าของบ้านหลังนี้นะครับ
ก็คือนางสาวนวรัฐศรีหาพุทธ
เล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุเธอก็ยังไม่หลับหรอก
เธอนั่งอยู่ชั้นบนนะ มองจอมอนิเตอร์กล้องวงจรปิดในบ้านด้วย
เห็นทั้งหมด ถามว่ากลัวไหมกลัวมาก อ้าว
ใจตุ้มต่อมนั่งเงียบกริบอยู่บนบ้านนะฮะ
เห็นพฤติกรรมของขโมยทั้งหมดทั้งมวลเลย
เห็นจนกระทั่งหัวขโมยนั่งปลดทุกข์จนเสร็จธุระ
แล้วก็ออกจากบ้านไปเธอรอเวลาอีกสักพักหนึ่ง
ให้แน่ใจว่าขโมยมันออกจากบ้านไปแน่

เธอก็เลยเดินลงมาชั้นล่างเปิดไฟ
แล้วก็ตะโกนเสียงดังขู่ไปอีกที
บอกว่าเอาปืนมาเอาปืนมาเอาปืนมา
ก็เพื่อทำให้คนร้ายตกใจ

หนีออกไปจากบ้านแล้วโดยหิ้วถุงถ่ายอุจจาระ
กระโดดหนีข้ามกำแพงข้างหลังหลบหนีไป
โดยไม่ได้ทรัพย์สินในบ้านไปแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับ

แล้วก็มานั่งเลยแล้วก็ถอดกางเกงเลยอืม
ก็เลยบอกลูกว่าลงมากับแม่เดี๋ยวจะจัดการเรื่องขโมยอะไรอย่างนี้
เสร็จปุ๊บก็เลยมากดสวิกไฟ
แล้วก็พร้อมกับว่าเอาปืนมาตะโกนดังอย่างนี้
แล้วมันก็เลยตกใจมันได้ยินเสียงกระโดดข้ามรั้วไป
แถมจับจับถุงจับถุงอึไปด้วย
ไม่มีไม่มีหลักฐานให้เราเห็นเลย

ก็เลยถามพี่ตอนพี่ลงมามีกลิ่นไหม
บอกว่ากลิ่นยังโชยอยู่เลยนะครับ

เช็ดเพราะว่าผ้าเย็นที่อยู่ในตู้เย็นเนี่ย
ถูกเอาออกมาเช็ดทำความสะอาดไปแล้ว

เจ้าของบ้านบอกนะครับว่าคนร้ายรายนี้

แต่คราวก่อนมารอนานจนเกิดมา
คราวก่อนก็มาเหมือนกันด้อมมองอยู่แบบนี้เหมือนกัน
แต่ไม่ได้มาเข้ามาในบ้านนาน
คราวนี้เข้ามาในบ้านนานแล้วก็ขับถ่ายด้วยนะครับ
ทีนี้เจ้าของบ้านก็บอกว่าจะเป็นหลักฐานชั้นดีเลย
เพราะว่าเอาไปเทียบกับหลักฐานจากหมู่บ้านอื่นคุณ
เขาบอกว่าอ๋อไม่ใช่หมู่บ้านอื่นหมู่บ้านเดียวกันเนี่ย

ช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะฮะครั้งนั้นน่ะ
บ้านหลังนั้นเสียเงินไป สองหมื่น บาท
ตอนนี้นิติบุคคลของหมู่บ้านกำลังตรวจสอบกล้องวงจรปิดทั้งหมดเลย
เพื่อหาเบาะแสคนร้ายว่าคนร้ายหลบไปเส้นทางไหน
เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการส่งมอบให้ตำรวจสพคลองหลวง
ติดตามจับกลุ่มตัวต่อไปนะครับ

ภาพจากกล้องวงจรปิดก็ชัดพอแล้วค่ะ
ไม่มี รวบไปหมดแล้วเออนะฮะ